ช่วงนี้ในแม่น้ำลำคลองรวมทั้งอ่างเก็บน้ำต่างน้ำเยอะมาก

แต่ว่าที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมอ่างเก็บน้ำหนองผือเขามีการแข่งขันประเพณีเรือยาวประจำปีครับ

แต่มีจังหวะเรือไปล่มอยู่กลางอ่างเก็บน้ำ
และสี่สิบฝีพายจมลงไปที่อ่างเก็บน้ำ

นี่ฮะเจ้าหน้าที่ต้องนำเรือออกไปช่วยกันแบบนี้
ช่วยชีวิตฝีพายขึ้นมาคุณผู้ชมนี่เป็นภาพนาทีชีวิตเลยนะครับ
ขณะที่มีการแข่งขันประเพณีแข่งเรือยาวครับ
อยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองผือตำบลโพชัยที่อำเภอพนมไพรที่ร้อย
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับชุดกู้ภัยต้องเข้าทันที
เป็นชุดกู้ภัยแล้วก็หน่วยกู้ภัยของเมตตาธรรม
ใช้ทั้งเจ็ดสกีแล้วก็เรือท้องแบนรีบนำเรือออกไป
แล้วก็ไปช่วยฝีพายทั้งหมดขึ้นมาจากน้ำ
จุดเกิดเหตุมีเรือขนาดยาวสี่สิบฝีพายล่มหนึ่งลำครับ
ตรวจสอบมีฝีพายเป็นผู้ชายหนึ่งรายอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ไปลอยคออยู่ที่กลางอ่างเก็บน้ำ
สุดท้ายต้องโยนเสื้อชูชีพไปให้เขาเกาะแล้วก็ใส่เข้าไป
นี่ค่ะ เนื่องจากว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นฮะ อืม
ว่ายน้ำไม่เป็นสุดท้ายช่วยได้นะครับนี่
ค่อนข้างทุลักทุเลหน่อยนี่เอาเสื้อชูชีพให้ก่อน

ส่วนก็เกาะอยู่กับเรือที่ล่มเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายช่วยออกมารีบนำตัวขึ้นเรือ
แล้วก็เข้าฝั่งได้ปลอดภัยปฐมพยาบาล
แต่เจ้าตัวประสงค์จะไม่ไปโรงพยาบาล
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าเขาไม่เป็นไรมาก

แต่ว่าก็ต้องรอดูอาการก่อนถ้า

ก็ให้กลับบ้านแต่ว่าถ้าเกิดว่าอาการไม่ดีขึ้น
เดี๋ยวต้องนำตัวไปส่งโรงพยาบาลต่อไป
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็ปลอดภัยกันทุกคน
ช่วยเหลือมาได้นะคะแต่ว่าสำหรับ